คุณจตุพรยังยืนยันเหมือนเดิมไหมว่าคุณพิทายังไงก็ไม่ได้
คุณพิธาไม่มีวันจะได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

คือถ้าเป็นกติกาตามรัฐธรรมนูญฉบับอื่น

เมื่อเลือกตั้งเสร็จพรรคลำดับหนึ่งไปรวบรวมเสียงได้เกินครึ่งของสภาผู้แทนราษฎร อ่า
เขาได้เป็นนายกรัฐมนตรีร้อยเปอร์เซ็นต์รู้ตั้งแต่วันเลือกตั้งแล้ว
แต่รัฐธรรมนูลปี หกสิบ คุณมีชัยเขียนแบบไว้อย่างง่ายๆเลยว่า
ถ้าฝั่งเดิมชนะให้วุฒิสภาโหวตตาม
เหมือนกับปีหกสองพลเอกประยุทธ์ชนะปริ่มน้ำเนี่ย
โดยการนับสสปัดเศษหรืออะไรก็ตามเนี่ย
วุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ โหวตเลือกพลเอกประยุทธ์ สองร้อย
เสียงคือคนคุณพรเพชรฐานะรองประธานรัฐสภาประธานวุฒิ

แต่ว่ากรณีที่แพ้ ต้องแพ้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ

วุฒิสภายืนงดออกเสียงสามหนึ่งสองที่ชนะ
ก็ไม่สามารถที่จะหาเสียงได้ถึง

ชนะก็ไม่ชนะแพ้ก็ไม่แพ้
เพราะว่านะครับในกรณีนี้เสียงเขาแพ้ให้สวงดออกเสียง

เจ็ดสิบหก ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเห็นไหม
ออกแบบเนี่ยนะครับรัดกุมแพ้ก็ไม่แพ้

ฝ่ายตัวเองชนะก็ให้วุฒิสภาโหวตตามเหมือนกับปีหกสอง

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสามหนึ่งสองยังห่างสามร้อยเจ็ดสิบหกอยู่หกสิบสี่เสียง
ซึ่งเป้าเดียวที่เขาประกาศเหลือเวลานี้

วุฒิสภาเนี่ยผ่านการแต่งตั้งจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ทั้งสิ้นโดยกระบวนการของสามปอ

การที่คุณพิธาเองและ พรรคการเมืองก้าวไกลและแปดพรรคการเมืองนั้น
วาดหวังว่าจะได้เสียงหกสิบสี่เสียงนั้นเป็นศูนย์
เอาความเชื่อมาจากไหนว่าเขาจะโหวตให้
แต่พลเอกประยุทธ์ก็ก็อย่างที่ทราบว่า

หรือว่าพลังประชารัฐเองก็ได้เสียง

คือสวสวจะจะยังคงยึดมั่นในสามป.
หรือว่าพลเอกประยุทธ์หรือว่าจะบิ๊กป้อมก็แล้วแต่ไปเพื่ออะไร
การเขียนรัฐธรรมนูลเนี่ย

มุ่งหมายก็คือว่านะครับในการจะรักษาอำนาจ
ดังนั้นเรื่องนี้มันเรื่องอำนาจและผลประโยชน์
ถ้าการเมืองปกติพิธาต้องได้เป็นนายก
หมออ๋องต้องได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร

แต่นี่เนี่ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันโหวตเจ็ดร้อยห้าสิบ สามหนึ่ง
เป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดมา
แต่ว่าเนี่ยนะครับเป็นเสียงข้างน้อยในเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับของสองสภา
และก็ยังห่างไกล สามร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หกสิบสี่ เสียง
และเป้าประสงค์ต้องการจากสวสวพลเอกประยุทธ์แต่งตั้งทั้งสิ้น
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ